สนามเลือกตั้งหกหกไปดูกันหน่อยนะคะว่าคะแนนความนิยมของแต่ละพรรคการเมืองตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างแล้ว
วันนี้มี สาม สำนักวิจัยนะคะที่เขาเผยผลสำรวจความนิยมของประชาชนที่มีต่อพรรคการเมือง
แล้วก็ว่าที่แคนดิเดตนายกด้วย
สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์
สำรวจความคิดเห็นของคนกรุงเทพก่อนนะ
คนกรุงเทพระหว่าง สิบสองถึงยี่สิบเอ็ด มีนาคมหัวข้อ
บุคคลที่ชาวกรุงเทพจะสนับสนุนให้เป็นนายกรัฐมนตรี
อันดับหนึ่งร้อยละยี่สิบห้าจุดสองแปด จุดศูนย์แปดนะคะ ครับ
คุณทิมพิธา หัวหน้าพักก้าวไกล
มาเป็นอันดับหนึ่งรองลงมาคือคุณอุ้งอิงนะคุณแพทองธารชินวัตร ยี่สิบสี่จุดสองศูนย์

อันดับสามพลเอกประยุทธ์ สิบแปดจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์นะคะ

เป็นคุณหญิงสุดารัฐคุณหญิงหน่อย
แล้วก็เป็นพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์
คุณดูอันดับที่หกสิ ยังหาคนที่เหมาะสมไม่ได้ ยังหา
ยังหาคนที่เหมาะสมไม่ได้นะคะ
ส่วนนี่ค่ะ คุณอนุทินมาเป็นอันดับสิบ ครับ
แต่ยังไม่เห็นชื่อของพลเอกประวิตรนะ อืม นายจุรินทร์เนี่ยอันดับสิบเอ็ด
ทีนี้พอถามว่าจะเลือกพักไหนให้เป็นสสแบบแบ่งเขตและสสบัญชีรายชื่อ
ปรากฏว่าอันดับหนึ่งเป็นพรรคเพื่อไทย สามสิบสี่จุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์
อันดับสองก้าวไกล อันดับสามรวมไทยสร้างชาติของพลเอกประยุทธ์
อันดับสี่ประชาธิปัตย์อันดับห้าพรรคชาติพัฒนากล้า
พลังประชารัฐอยู่อันดับแปดภูมิใจไทยอยู่อันดับสิบนะคะ
คือยังไม่ได้ตัดสินใจมีเยอะกว่าคนที่จะเลือกภูมิใจไทย
ทีนี้ดุสิตโพลว่ายังไงมหาวิทยาลัยสวนดุสิตนะคะสำรวจความเห็นของประชาชน
เอาเฉพาะผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งทั่วประเทศก่อนยุบสภา หนึ่งถึงสิบเจ็ด มีนาคม
หัวข้อคนไทยนิยมพรรคการเมืองไหน อืม
พรรคอันดับหนึ่งเพื่อไทยนะคะร้อยละสี่สิบหกจุดหนึ่งหก ทิ้งห่างอันดับอื่นค่อนข้างเยอะนะ
ก้าวไกลที่มาเป็นอันดับสองยังมีแค่
ภูมิใจไทยมาเป็นอันดับสามนะคะ ตามด้วยรวมไทยสร้างชาติแล้วก็ประชาธิปัตย์ค่ะ
คณะผู้วิจัยเนี่ยเขามีการแจกแจงด้วยว่าความนิยมของพรรคเพื่อไทยเนี่ยพุ่งแรงแล้วก็ได้รับการตอบรับดีจากแทบทุกกลุ่มอายุ
แม้กลุ่มอายุ สิบแปดถึงสามสิบ ปีจะนิยมพรรคก้าวไกลมากที่สุด แต่รองลงมาก็ยังเป็นเพื่อไทย
อาจจะกำลังเห็นผลจากการที่คนต้องการการเปลี่ยนแปลง
และวิธีการที่จะมีเสียงข้างมากในสภา
ก็คือต้องรวมกันให้ได้มากกว่าเสียงสว.
ผลโพลครั้งนี้คะแนนนิยมของเพื่อไทยก็เลยครอบคลุมแทบจะทุกพื้นที่ค่ะ
ถึงแม้ภาคใต้พรรคประชาธิปัตย์จะยังคงกอดด้ามขวานเอาไว้แน่น
แต่ก็ต้องยอมรับว่าคะแนนนิยมลดลงเหมือนกัน ครับ
อีกหนึ่งโพลที่เผยผลสำรวจในวันนี้นะคะ
ความตั้งใจของประชาชนจะเลือกพักการเมืองออกเป็นกลุ่มพักร่วมฝ่ายรัฐบาล
และกลุ่มพรรคร่วมฝ่ายค้าน ก็จะแตกต่างจากสองโพลแรก
เขาบอกว่าในกลุ่มพักร่วมฝ่ายรัฐบาลรวมกันได้ร้อยละห้าสิบเอ็ดจุด
ขณะที่พรรคร่วมฝ่ายค้านตอนนี้รวมกันได้ร้อยละ สี่สิบสามจุดสาม นะคะ

คนที่กลุ่มตัวอย่างอยากให้เป็นนายกอันดับหนึ่งคือคุณอนุทินนะคะ
รองลงมาคือคุณจุลินลักษณะวิสิทธิ์ ครับ
ส่วนในฝั่งของพรรคร่วมฝ่ายค้านอันดับหนึ่งคุณอุ๊งอิ๊ง
และอันดับสองก็คือคุณทิมพิธานั่นเองนะคะ
แต่ก็ต้องบอกว่าอันนี้เป็นแค่ผลโพลสำรวจความคิดเห็นนะ
คือหลายคนเปลี่ยนใจหน้าคูหาก่อนหย่อนบัตรก็มีเยอะแยะ
ใช่ครับ สิบสี่ พฤษภาคมนี้ก็จะรู้ผลอย่างชัดเจนเออ

วันนี้ครับหลายๆพรรคฮะก็เดินสายปราศัยหาเสียงอย่างหนักหน่วงนะฮะ
คุณทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์ครับที่มีชื่อติดหลายโพลเลยนะฮะ
หัวหน้าพักก้าวไกลไปช่วยผู้สมัครของพรรคเนี่ยนะฮะ
ว่าที่ผู้สมัครในจังหวัดนนทบุรี แปด เขต

ตลอดเส้นทางมีพ่อค้าแม่ขายประชาชนแถวนั้น
มามอบดอกไม้ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกครับ

คุณพิธาให้สัมภาษณ์ขอบคุณกำลังใจครับ
คนกรุงเทพให้ความไว้วางใจ
หลังจากที่ผลโพลนั้น ได้รายงาน ผล ออกมาเมื่อกี้ นี้นะฮะแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าอยาก

แล้วก็กำลังใจที่มาจากกรุงเทพเนี่ยเห็นชัดเจนเลย
นอกจากนี้ก็จะมีปริมณฑลด้วย
แต่ทีนี้การเลือกนายกเป็นของคนทั้งประเทศ
ไม่ได้วัดแค่เฉพาะกรทมและปริมณฑล
ดังนั้นคงต้องเร่งลงพื้นที่ทุกจังหวัดให้มากขึ้นครับ
เพราะว่าเลือกตั้งรอบนี้ไม่ใช่แค่การเปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรีเท่านั้น
คุณพิธาบอกว่าแต่มันเป็นเรื่องการเปลี่ยนแปลงประเทศ

เปลี่ยนตัวนายกอย่างเดียวคงเปลี่ยนแปลงประเทศไม่ได้
และเมื่อวานนี้ที่รวมไทยสร้างชาติเขามีการเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครที่เมืองทองธานีใช่ไหมครับ
คุณพิธาก็ตอบเรื่องนี้ด้วยนะฮะเดี๋ยวลองฟังว่าเขาตอบว่ายังไงฮะ

การที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงได้จริงๆเนี่ยมันคือการรื้อโครงสร้างใหม่
ไม่ใช่แค่เปลี่ยนตัวนายกเพราะฉะนั้นการเปิดตัวเมื่อวานก็ไม่ได้ให้ราคา

มีการชูเรื่องของก้าวข้ามความขัดแย้งเหมือนกันเลยครับกับพลเอกประวิตร
ครับ มันมันเป็นความขัดแย้งที่เกิดขึ้นจากคนสองคน เนี่ยมองมองว่ามันมันจะไป
จากลุงสองลุงที่เป็นคนทำให้เกิดความขัดแย้งนี้ขึ้นมานะครับ
ถ้าจะให้เป็นส่วนหนึ่งหรือว่าเป็นพยายามทำตัวว่าฟอกขาว
หรือว่าเป็นโซ่ของกลางให้เกิดความปรองดอง
ก็ต้องเข้าสู่กระบวนการรับผิดรับชอบก่อนนะครับ
พอมันมีรัฐธรรมนูญฉบับ หกสิบ ที่เขียนว่านิรโทษกรรม

มันก็ไม่มีความชอบธรรมในการเป็นโซ่ของกลาง
ในการที่จะทำให้เกิดการปรองดองในประเทศไทย

คุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์หัวหน้าภักดิ์ไทยสร้างไทยครับ
จับมือแกนนำพรรคแสดงวิสัยทัศน์
ภายใต้หัวข้อคือไทยสร้างไทย สู้เพื่อชัยชนะของประชาชนครับ
เชิญชวนคนไทยมาร่วมเดินออกจากสงครามความขัดแย้งการเมืองสองขั้ว

คุณหญิงหน่อยบอกว่าถ้าจบการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ย
อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของสงครามความขัดแย้งครั้งใหม่ ที่รุนแรงกว่าเดิม
คุณหญิงสุดารัฐบอกว่าจากประสบการณ์ สามสิบ ปี

วันนี้พร้อมแล้วจะมาเป็นผู้นำประเทศ
พาประเทศออกจากวิกฤตครับ

หารือนโยบาย ที่ที่จะเพิ่มเติม
ก็ยืนยันว่าหากได้เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลเนี่ย
พร้อมอัดฉีดเม็ดเงินกว่า หนึ่ง ล้านล้านบาท

จะไม่เน้นการสร้างหนี้สาธารณะเพิ่มโดยไม่จำเป็น

ยังมีเวลาจนถึงวันสุดท้ายของการเลือกตั้ง

เรามีความมั่นใจจากการลงพื้นที่ต่อเนื่อง
ทุกเสียงได้สะท้อนมาในลักษณะใกล้เคียงกันว่า
เสียงตอบรับของประชาธิปัตย์ดีขึ้น

วันนี้ปิดท้ายปลาสายใหญ่ภาคอีสานที่ยโสธร

คุณวราวุฒิศิลปะอาชาพร้อมกับ
คุณประพัฒน์โพธสุทนนะว่า
นำว่าที่ผู้สมัครไปหาเสียงที่ตลาดสดเทศบาลหนึ่งยโสธร
ซ้อนท้ายรถสามล้อถีบครับ
มีนายวีรศักดิ์โคตรสมบัติที่จะลงสมัครในเขตนี้
เป็นคนถีบรถให้ด้วยครับ
ก่อนจะเปิดปลาใสที่ลานสวนสาธารณะ

ขอโอกาสให้ผู้สมัครของพักพร้อมยืนยัน
ชาติไทยพัฒนามีสองเงื่อนไขสำคัญ
ถ้าฝากไหนรับได้พร้อมไปเป็นร่วมรัฐบาลทันที
คือต้องไม่แตะมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง
และเอานโยบายที่ได้นำเสนอไว้
อย่างว้าวไทยแลนด์ร่างรัฐมนูญฉบับใหม่
นี่นะฮะซึ่งบนเวทีเนี่ย
นายประพัทธ์ให้ชาวบ้านที่มาร่วมฟังปลาใส

สาบานว่าจะเลือกคนของพรรคชาติไทยพัฒนาด้วย
ปรากฏว่าชาวบ้านเนี่ยบางคนคืองึมงำอะ
พูดในลำคอคือไม่กล้าประกาศเสียงดังฮะ
อ้าว ตรงเนี้ยมันเต็มแล้วนะ ปักธง

พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอสนับสนุน นายจูดี้จูดี้จูดี้ นี่

เสียงชาวบ้านก็ อย่างที่ได้ยินฮะ

ส่วนอีกสองพักนะคะที่ยกทีมไปปราศัยต่างจังหวัดก็คือ

แกนนำไปเปิดปลาใสใหญ่ที่ลานตลาดนัดวันอาทิตย์

จังหวัดนี้เขาบอกเป็นหมุดหมายของพลังประชารัฐเลยนะคะ
เพราะเป็นพื้นที่เดิมที่มีสอสออยู่แล้ว

นายไผลลิกหรือว่านายอนันต์อำนวยผล

คือจะขอเป็นตัวแทนก้าวข้ามความขัดแย้งที่เกิดขึ้น
ขณะที่นายชัยวุฒนาคมานุสรนะคะ

ไม่มีชื่อพลเอกประวิทย์เป็นนายกเลย

หรือลุงป้อมไม่ได้จ่ายเงินกันแน่

ปิดท้ายกันที่เวทีปราศัยใหญ่พักเพื่อไทยนะคะ

คุณอุ้งอิ๊งบอก
คนนครปฐมต้องกล้าเปลี่ยนแปลงอนาคตตัวเอง

เกื้อผู้อำนวยการครอบครัวเพื่อไทยก็บอกนะคะว่า สิบสี่ พฤษภาคมนี้ คนนครปฐมต้องตัดสินใจ อย่าให้น
ปฐมเป็นจังหวัดที่รอค่า
หมู แต่ต้องทำให้เป็นจังหวัด รอฆ่าลุงตู่ออกไปอุ้ยพูดแรงเหมือนกันนะ
ก็แชร์กันให้ว่อนว่ามีเด็กเยาวชนไปยืนร้องเพลงเต้นสนุกสนาน

วันนี้ก็เลยคิดเพลงขึ้นมาใหม่ขอร้องบนเวทีให้คนนครปฐมฟัง
ไกลอยู่ในวงจรอุบาท เลือกลุงตู่เลือกลุงตู่เลือกลุงตู่ไม่เชื่อลองดูจะ ตลอดชาติ คุณอุ๊งอิ๊งก็ให้สัมภาษณ์ด้วยนะว่าก็ได้คุยกับคุณทักษิณมาตลอด
โดยเฉพาะประโยคที่ว่าจะกลับประเทศไทยครอบครัวคุยกันตลอด
แต่ต้องเข้าใจว่าถ้าคดีต่างถูกดำเนินตามปกติ
ไม่ใช่หลังการรัฐประหารมันก็คงจะไม่เป็นแบบนี้
ก็ให้เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมมันก็คือเป็นเรื่องดีนั่นแหละ
ในฐานะลูกสาวก็เคารพการตัดสินใจของพ่อ
ถ้าตัดสินใจจะกลับบ้านกลับประเทศ
เพราะก็ออกไปอยู่นอกประเทศนานแล้วก็ส่งกำลังใจให้พ่อนะคะ
คุยค่ะคุยคุยตลอดนะคะแล้วก็จริงประโยคแบบนี้เนี่ย
ก็คือคุยในครอบครัวอยู่แล้วล่ะแต่ว่าเราเราก็ต้องเข้าใจว่า
จริงแล้วถ้าเป็นเหตุการณ์ปกตินะคะ
ที่คดีต่างถูกดำเนินปกติไม่ใช่ไม่ใช่หลังการรัฐประหารเนี่ยนะคะ
เราก็มันคงไม่ต้องเป็นแบบนี้
แต่ที่ต้องเป็นแบบนี้ก็ถ้ากระบวนการยุติธรรมยุติธรรมเนี่ย
มันก็ดีค่ะแล้วก็จริงแล้วยังไงก็ตาม
ก็เคารพการตัดสินใจของคุณพ่ออยู่แล้วนะคะ
เพราะว่าเขาก็ออกไปนอกประเทศมานานแล้วนะคะ
แล้วเขาจะตัดสินใจอย่างไรเนี่ยเราเคารพการตัดสินใจอยู่แล้ว
นี่ค่ะเพื่อไทยก็ไปที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขต
กำแพงแสนนครปฐมพลังประชารัฐเนี่ย
ไปที่อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร